พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะได้มีการจัดงานเพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะมีการตั้งขบวนช้างช้างเนี่ยเกือบสองร้อยเชือกและช้างเหล่านี้นะคะก็หมอบลงต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็มีการแปลอักษรด้วยนะคะนักเรียนนักศึกษานับหมื่นค

ค่ะ ขบวนความยิ่งใหญ่ของช้างเกือบ สองร้อย เชือกจากหลายอำเภอในจังหวัดสุรินทร์
เพรียงกัน นี่คือขบวนแห่ช้างเพื่อร่วมแสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภายในงาน
รวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวง ท่ามกลางประชาชนนักท่องเที่ยวที่มารอชมความยิ่งใหญ่เต็มสองฝั่งถนน
พร้อมช้างงาไว้ทุกข์จำนวนเก้าเชือก
ขบวนชาวสุรินทร์น้อมนำคำพ่อสอน
ประกอบด้วยคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เก้า ประการ
คือความเพียร ความพอดี ความรู้ตน เป็นผู้รับและผู้ให้
อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ พูดจริงทำจริง หนังสือเป็นออมสิน
ความซื่อสัตย์และการเอาชนะใจตน
และขบวนสุดท้าย คชสารยาตราไว้อาลัยพ่อหลวง
เป็นขบวนของช้างทุกเชือกที่มาร่วมกิจกรรม
ภาพช้างหมอบเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ล้อมรอบบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
ท่ามกลางเสียงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
จากใจชาวสุรินทร์ที่ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ
รวมถึงการแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย
และต่อด้วยหัวใจเรียงร้อยหลายสิบดวง
เป็นภาพประวัติศาสตร์สื่อถึงพลังความรักความอาลัย
ที่ยังตรึงอยู่ในใจชาวสุรินทร์
นอกจากนี้ภายในงานรวมช้างรวมใจไว้อาลัยพ่อหลวง
ได้มีการจัดโต๊ะเลี้ยงอาหารช้างกว่า ห้าสิบ ตัน
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนการแสดงช้างทั้งสี่องค์ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์
โดยการนำช้าง หนึ่งร้อยหกสิบ เชือก และนักแสดงนับพันชีวิต
ร่วมในฉากการแสดงสุดยิ่งใหญ่ เพื่อแสดงความอาลัยจากใจคนเมืองช้าง
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน